ท่านพูดบอกว่าคนไหนอยากจะพักผ่อนนะ นะก็ก็ตามใจ
ปรับครม.เนี่ยคราวนี้เป็นภาคบังคับแล้วล่ะ
นายกประยุทธ์ไม่มีทางหลีกเลี่ยง
อยู่กันไปนานแล้วเคยชินแล้วก็มันเหมือนกับว่าไม่ได้ทำอะไรใหม่
แต่ถ้าเราสามารถ ปรับให้มันใหญ่ให้มันดีจุดอ่อนก็น้อย